มูเตลูมันไม่เข้าใครออกใคร

สมมุติวันนี้ควรจะต้องใส่สีดำ

แต่มันไม่หยุดอยู่แค่นั้นคุณผู้ชมค่ะ

คุณแม่ของพี่แคนดี้รากแก่นเนี่ยบอกเลยนะคะว่า
ไม่ได้มูแค่สีเสื้อจ้ะมูยันสีทาบ้านคุณผู้ชม
จริงเหรอ ฟังไม่ผิด
นี่คุณผู้ชมดูนะนี่คือบ้านหลังใหม่
ที่พี่แคนดี้เนี่ยเขาตั้งใจทำให้คุณแม่บานเย็น
คือเดิมทีบ้านหลังนี้เขาจะทำเป็นออฟฟิศ
ซึ่งก็ได้ฝีมือการออกแบบของน้องชายอย่างโทนี่รากแก่นนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าแม่บานเย็นเขามาเห็นบ้านหลังนี้แล้วชอบ
แคนดี้เขาก็เลยยกให้เป็นบ้านในฝันของคุณแม่ไปเลยละกัน

ใช่แล้วค่ะลูกสาวเนี่ยทั้งกระตันยูทั้งตามใจขนาดนี้
ก็เลยต้องถามความรู้สึกของแม่บรรเย็นสักหน่อยนะคะ
บรรเย็นบอกโอ้โหมันทั้งรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมาก
แคนดี้เนี่ยนะเป็นลูกที่เหมาะสมกับคำว่าอภิชาตบุตร
ตามที่เคยพูดไว้บนเวทีงานแสดงต่าง
แต่เพื่อให้สมกับการเป็นเจ้าแม่สายมู
แคนดี้เขาก็เลยขอเลือกสีมงคลสีทาบ้าน
ซึ่งเขามีเหตุผลที่เลือกสีนี้ด้วยนะ
ลองไปฟังเสียงแม่บานเย็นกันหน่อยค่ะ
สวยมาก สวยมากคุณแม่ชอบมาก แล้วสีด้วยนะ
พอแม่บอกว่าแม่แม่ชอบสีออกขาวเทา
เทาลูกทำทันทีแล้วเทาทั้งบ้านเลย
กลายเป็นบ้านเงินไปเลย เงินเงินเอาเงินพันล้าน
เงินพันล้านพอได้แบบนี้เราก็พอใจแล้วนะคะ
แล้วก็มีความสุขแล้วคุณแม่ประทับใจมาก
ดูได้จากสีหน้าได้เลยนะว่าปลื้มใจขนาดไหน
บานเย็นเล่าเพิ่มเติมด้วยนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย
ตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องหมอดูแต่ก็ไม่ได้ลบหลู่นะคะ
คือหมอดูเขาเคยทักเอาไว้ว่าในบรรดาลูกสามคนที่คุณแม่บรรเย็นมีเนี่ย
ลูกคนที่จะอยู่กับแม่บานเย็นก็คือลูกคนกลางซึ่งก็คือพี่แคนดี้นี่แหละค่ะ
หลังจากแม่บรรเย็นกลับมาจากต่างประเทศก็มีพี่แคนดี้นี่แหละ
ที่อยู่กับแม่ตามคำทำนายของหมอดูจริงคืออยู่ด้วยกันแบบไม่ไปไหนเลย
และจะเห็นนะว่าระยะหลังมาเนี่ยพี่แคนดี้เนี่ย
ประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงานในเรื่องของการทำธุรกิจ
จริงน่าจะไม่ใช่แค่การมูอย่างเดียวน่าจะเป็นเรื่องของความกระตันยูนี่แหละ

แต่ว่าบ้านหลังนี้ดิฉันเคยไปมาแล้วไปตั้งแต่ตอนที่แบบว่าเริ่มกำลังก่อสร้างเลย
คือข้างในเข้าไปแบบขนาดที่ยังไม่เสร็จนะ
รับรู้ได้ถึงแบบพลังงานดีลมเย็นคุณผู้ชม
แล้วก็แม่บานเย็นกับพี่แคนดี้บอกเอาไว้ว่าตรงนี้จะทำเป็นถ้ำให้พญานาคด้วย
คือสร้างเป็นถ้ำแบบ รอดูเลยอะ
ใช่รอดูตอนเสร็จคุณผู้ชมค่ะ